สวัสดีค่ะ สัญจรทั่วอาทิตย์ สวัสดีครับ เกาะติดทั่วไทยนะครับติดตามในตลอด
ร่วมเป็นใจเดียวกันวีดโบ้งโบ้งโบ้งเรามาโบ้งโบ้งโบ้งให้มันโตโตโต
คิงส์ครับนะครับคู่แรกก็จัดกันไปนะครับก็เป็นการเจอกันระหว่างกาบองกับทางด้านสหรัฐอารับเอมิเร
แล้วต่อด้วยในช่วงค่ำนะ

ไฮไลท์เลยช่วงประมาณสักสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ไทยจะเจอกับสโลวาเกีย
ซึ่งปีนี้ไทยก็ลุ้นว่าจะเป็นแชมป์
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับก็ถือว่าเป็นปีที่เรามุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์ไม่ได้ ปีที่สามใช่ไหมคะ
แต่ว่ากำลังใจของชาวไทยนี่เพียบเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชิญชวนคุณผู้ชมหน่อยละกันนะคะ

ส่งแรงใจแรงเชียร์สิคุณ

ส่งมาเลยนะคะส่งไลน์มาทางหน้าจอเรานี่แหละนะคะ
อยากจะให้กำลังใจนักฟุตบอลให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราเพื่อที่จะคว้าแชมป์ไม่ได้

กับทางไทยรัฐทีวีเปิดกันไปแบบยาวเลยแล้วกัน
ตามรุ้นตามเชียร์แล้วก็ส่งแรงใจแรงเชียร์กันมาได้นะครับ
เขาบอกว่าถ้าเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยให้ส่งเสียงเชียร์กันเยอะ
แต่ถ้าอยากจะได้คนข้างเคลียร์คลอเคล้าใกล้แล้วก็ให้ส่งหัวจิตหัวใจไปแล้วกันนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วนะคะส่งมาทั้งหัวใจแบบนี้ก็ให้ใจกับคุณผู้ชมไปคืนด้วยเหมือนกันนะคะ
แน่นอนวันนี้ตลอดข่าวสุดสัปดาห์ของเราหลากหลายเรื่องราว
เรื่องแรกพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครราชศรีมาโคราชบ้านเฮากันก่อนดีกว่า
เพราะว่าช่วงนี้กำลังมีงานสำคัญประจำปีนั่นก็คืองานย่าโมหกหนึ่งค่ะ
งานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะคะมีนักแสดงกว่า ห้าพัน คนเขามาซ้อมรำกันอย่างงดงาม
โอ้โหลำแบบคุณไหมเนี่ยดีกว่าดิฉันเยอะไปดูกันเลยนี่นะคะ
นี่เป็นบรรยากาศเรียกว่าเป็นช่วงของการซ้อมเท่านั้นเป็นน้ำจิ้มนะ
แต่ว่านักแสดงเป็นกลุ่มสตรีชาวจังหวัดนครราชศรีมากว่า ห้าพัน คนเขาก็จัดเต็มแบบนี้ล่ะ
ใส่ชุดไทยจิตรดาค่าสบายสีทองเสื้อสีเหลืองอ่อนผ้าถุงเป็นสีส้มลายไทยสวยงาม
ทำผมทรงดอกปีบทัดดอกปีบเอาไว้ที่ผมตามตำนานคุณย่าโมท่านชอบเลยนะคะ
เรียกว่าจัดเต็มกันมาขนาดนี้ เพราะว่างานย่าโมหกหนึ่งนั้นจะจัดขึ้นเพื่อฉลองวันแห่งชัยชนะท้าวสุรนารี
เขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้วล่ะค่ะ แต่จะจัดอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สาม เมษายน ที่ลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีและสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา
เห็นแค่บรรยากาศการซ้อมแบบนี้แล้วนี่นะคะต้องเชิญชวนคุณผู้ชมไปร่วมงานใหญ่นี้เลย
เพราะไม่ใช่แค่การแสดงสวยงามเท่านั้นนะคะยังจะได้ชมการแสดงมหรสบสมโพธิจากศิลปินหลากหลายท่านเลยนี่
ค้นกันไปนะคะสร้างความบันเทิงให้กับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะคะใครว่างจัดสรรเวลาไปเที่ยวงานนี้กันได้เลยครับ
บอกเลยว่าดีมาก โอ้โหเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะ สิบสองวันสิบสองคืนเต็มๆเลยทีเดียวนะครับ ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมไลน์กันมาพูดคุยเยอะจริงๆเรื่องของการส่งเสียงเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยส่วนบางท่านก็เอ๊ะแอบตกใจ
คุณใบตองหายไปไหนฮะ ไม่ใช่ใบหนาดแต่คุณนิวนาวในวันนี้เขามาทำหน้าที่แทนนะครับ นั่นสิกลายเป็นใบหนาดมาแทน
ให้น้องใบตองเข้าไปทำธุระก่อนวันหนึ่งส่วนวันนี้เจอกับน้องนิวนาวนะครับ
จริงเขาก็ไลน์มานะในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยบอกว่าอยากจะเจอคุณนิวนาววันนี้มาตัวเป็นสดให้ได้เจอกันแล้วนะ
เดี๋ยวสักหน่อยก็จะเป็นน้องใบตองกับนิวนาวคุณชนะก็จะไปพักบ้าง
เอางั้นไหมไปพักคุณชนะอยู่คิดถึงคุณผู้ชมตลอดเวลา
เอาล่ะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เดี๋ยวเราพาไปเที่ยวกันต่อเนื่องเลยดีกว่า
สนุกสนานเฮฮากับเรานะครับจะพาไปเที่ยวที่นี่ที่จังหวัด
ราชบุรีโอ้โหเขาบอกว่าไปที่เดียวได้ถึงสามอำเภอ

ไปดูกันหน่อยนะครับนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของตลาดริมน้ำเลยนะครับ
เพราะว่าเป็นการรวมตัวกันของสามชุมชน
ก็มีอำเภอวัดเพลงจังหวัดราชบุรี
แล้วก็ยังมีอำเภอบางคนทีและอำเภออำภาวาจังหวัดสมุทรสงครามด้วย
เรียกกันว่าเป็นตลาดน้ำสามอำเภอสองจังหวัดครับ
บรรยากาศเป็นยังไงสุดคื้นเคงเลยทีเดียวครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมนี่คือตลาดถนนคนเดิน

ตั้งอยู่ริมคลองแควร์อ้อมนะครับโดยถนนคนเดิน
เพลงเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่หน้าที่ว่าการอำเภอวัดเพลง
แล้วยาวไปตามเส้นทางเป็นทางเดินริมน้ำจนถึงวัดแก้วเจริญครับ
อยู่ที่ตำบลวัดประดู่อำเภออำภาวากันเลยทีเดียวยาวเฟ้ยเดินกันเพลิดเพลิน

การันตีความหวานนะแล้วก็ตลาดถนนคนเดินเพลินเพลง
ก็มีร้านค้ากว่าห้าสิบร้านนะคุณนิวนาวนะ
เรียงรายอยู่บนถนนบรรยากาศภายในตลาด
ก็เป็นแนวย้อนยุคแบบไทยละอเจ้า

และแน่นอนครับอาหารท้องถิ่นมีเพียบ
ขนมไทยโบราณอย่างทองหยิบทองหยอดทองฝอยทองก็มี
รวมไปถึงผักผลไม้ท้องถิ่น
สินค้าหัตกรรมของฝากของที่ระลึกมากมาย

และอย่างที่น้องนิวนาวแซวมาเมื่อสักครู่

บางคนเขาแต่งตัวสไตล์แบบไทยอินกับละครช่วงนี้มาก
ให้เข้าบรรยากาศ ถูกต้องครับแล้วก็โอ้โห
ของกินนี่เห็นแล้วแหมไอ้น้ำที่ใส่โซดาแบบนี้
กลิ่นรสผลไม้ต่างหาทานยากแล้วนะ

เออแล้วที่สำคัญพอเดินเข้าไปในตลาดนะครับ
พลาดไม่ได้เลยต้องแวะสักการะสารเจ้าพ่อหลักหิน

อันเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจของชาววัดเพลงมาตั้งแต่
สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาเที่ยวชม
กับบรรยากาศริมน้ำสามอำเภอในในประเทศไทยนี่หายากครับ
ทั้งสามอำเภอมันจะหาไม่ได้ครับลองลองมาเที่ยวมาชมครับ
ก็จะเปิดวันเสาร์อาทิตย์นะตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไป
นี่ท่านนายอำเภอมาการันตีเองเลยนะ
ว่าให้ชวนไปเที่ยวรับรองว่าเที่ยวที่นี่สุดยอดจริง
ไปที่เดียวได้ถึงสามเลยนะ

โอ้โหรวมของดีของเด็ดเอาไว้ที่ตลาดแห่งนี้
เดินเที่ยวเดินชิวกันแล้วนะคะเดินต่ออีกหน่อยละกัน

ไปหาคุณยายคนนี้ค่ะขายกาแฟโบราณมานาน
นานกว่าเจ็ดสิบปีนะขายดิบขายดี
ขายดีแค่ไหนไปชมกัน
เสียงของฝีพายที่กระทบกับสายน้ำ
พร้อมกับเสียงแตรลมบนลุ่มแม่น้ำแควอ้อมใน
พักผ่อนสุดสัปดาห์แบบนี้ คงจะเป็นที่คุ้นเคยกันดีของคนในพื้นที่อำเภอบางคนที
อำเภออำภาวาและอำเภอวัดเพลง
เพราะนี่คือวิถีชีวิตของยายเช็ง
พายเรือขายกาแฟโบราณหล่อเลี้ยงชีวิตตัวเองและครอบครัว

ถึงตอนนี้ยายเช่งล่วงเลยมาจนอายุ แปดสิบสอง ปีแล้ว
ถ้าท่านนักท่องเที่ยวที่มามาเที่ยวชมที่ตลาดเพลินเพลง
ริมน้ำริมคลองแควร์อ้อมก็จะมีคุณยายที่ชื่อคุณยายเชงนะฮะ
คุณยายนี่ก็จะขายกาแฟแกขายมาเป็น

ตั้ง ตลาดคนเดินถนนเพลินเพ
ตลาดริมน้ำเนี่ยแกก็เลยได้โอกาสตรงนี้ก็มีรายได้เพิ่มขึ้นนะ
ทุกเช้าของวันเสาร์และวันอาทิตย์
ยายเชงจะตื่นมาเตรียมฟืนพร้อมต้มน้ำแต่เช้าตรู่
เมื่อน้ำร้อนได้ที่แล้วก็ลงพายแจวเรือจากบ้านที่อยู่ฝั่งจังหวัดสมุทรสงคราม
คล่องแคล่วไปที่ตลาดริมน้ำสามอำเภอ
ถนนคนเดินเพลินเพลงจังหวัดราชบุรีเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ถึงแม้หลานจะขอให้หยุดขายเนื่องจากเห็นว่าอายุมากแล้ว
แต่ยายเช็งก็ยืนยันที่จะพายเรือขายกาแฟโบราณ
ตนเองรักมานานกว่า หกสิบ ปี ต่อไปเรื่อยๆ
เพราะยายเชงบอกว่ามันคือความสุขของยาย
เกิดมาก็เห็นเขาแล้วเขาขายมานานแล้ว
แต่ก่อนขายทุกวัน ตอนนี้ขายเสาร์อาทิตย์
แกขายมีลูกค้าประจำเยอะตามบ้านพายเรือไป
ตอนนี้เหลือลำสุดท้ายแล้วไม่มีใครขายแหละ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาชิลเอาท์แถวถนนเพลินเพลง
และตลาดริมน้ำสามอำเภอวัดเพลง
ช้อปปิ้งกินของอร่อยกันไปแล้วแนะนำให้เดินเลยมาอีกหน่อย
แถวริมท่าน้ำมาชิมกาแฟโบราณตำนานแห่งลุ่มน้ำแขวอ้อมนี้กันให้ได้
ถึงแม้ยายเชงจะอายุปลาเข้าไป แปดสิบสอง ปีแล้ว
แต่บอกได้เลยฝีไม้ลายมือการชงกาแฟเนี่ย
ไม่เป็นสองรองใครในย่านคลองแควอ้อม
ทั้งโอเลี้ยง โอยัวกาแฟ ชาเย็น ชาดำเย็น ชามะนาว
เรียกว่ารสชาติถูกอกถูกใจทุกคนอย่างแน่นอน
ทุกอย่างสิบห้าบาท
อกจากความสดชื่นแล้วยังจะได้รับความสุขจากรอยยิ้ม
ความขี้อายของคุณยายเชงกลับบ้านไปอีกด้วย
และนี่ก็คือยายเชงกาแฟโบราณตำนานแห่งลุ่มน้ำแควอ้อมนั่นเองล่ะค่ะ
เชิญยังไงอะเชิญคุณผู้ชมมาเที่ยว
แล้วก็มากินกาแฟโบราณ มีอยู่ลำเดียว
น่ารักอย่างนี้ต้องไปนะโอ้โหเป็นกาแฟโบราณของจริง
เพราะว่าขายมาเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบปีแล้ว
แปดสิบสอง ปีแล้วยังแข็งแรงอยู่เลยแล้วแน่นอนล่ะค่ะ
มานานขนาดนี้ต้องอร่อยแน่เลยนะคะคุณผู้ชม พอดื่มเข้าไปแล้วได้เห็นรอยยิ้ม
ของป้าแกแล้วมัน ชื่นจิตชื่นใจนะ ยิ้มหวานด้วย เออยิ้มหวานยิ้มหวาน
เอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้า
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวแปลก
แล้วก็ใครนะครับที่ยังคิดไม่ออกว่า
ที่เขาเตรียมจะขุดขึ้นมาแล้วก็ทำพิธีสักการะบูชาด้วย

โอ้โห ตั้งเก้าท่อนนะ เดี๋ยวมาติดตามกันในช่วงหน้าครับ